ที่กกตกันหน่อยกันแล้วกันนะฮะเพราะว่าติดตามการเมืองช่วงนี้เนี่ยต้องดูทั้งเรื่องความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองและการทำงานของกกตเรื่องการประกาศผลคะแนนเลือกตั้งสส
มีขั้นตอนไปยื่นเรื่อง ถ้าต้องการจะถอดถอนจริงนะ นายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ทุกความคิดเห็น การโจมตีเป็นเรื่องปกติของการทำงานในลักษณะนี้
อีกทั้งยอมรับว่าความผิดพลาดมีอยู่จริง
ซึ่งกรกตก็ต้องเร่งแก้ไขข้อผิดพลาดและจะทำงานต่อไปให้ดีที่สุด
ส่วนการโจมตีที่ไม่สร้างสรรค์กรกตคงไม่รับฟัง
ประธานกรกตไม่ขอตอบโต้กรณีที่มีการล่ารายชื่อประชาชนเพื่อถอดถอนกรกต
และขอให้กรกตแสดงสปิริตด้วยการลาออก
โดยบอกว่าจะมุ่งมั่นทำงานให้มีประสิทธิภาพต่อไป
การโจมตีก็เป็นสิ่งที่ กกต.เคารพในการ ให้ความเห็นของประชาชน

นะครับเพราะฉะนั้นโจมตีไปเนี่ยสิ่งที่กกตต้องทำก็คือว่า
ตอบให้ได้ว่าข้อผิดพลาดที่เกิดจากอะไร
ข้อผิดพลาดที่แท้จริงเกิดขึ้นจากอะไร

แต่ว่าผมอยากจะมุ่งเน้นในเรื่องการทำงาน
ที่มีภารกิจอยู่ขณะนี้เนี่ยให้มากที่สุดให้ดีที่สุดครับ
นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ระบุการที่บัตรไม่สามารถนับคะแนนได้ไม่มีในกฎหมาย
ถ้าหากกรกตยังคงยืนยันในคำวินิจฉัยเดิมแบบนี้นะคะ
สมาคมจะดำเนินการตั้งโต๊ะล่ารายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ได้ สองหมื่น รายชื่อ
เพื่อยื่นถอดถอนและเอาผิดคณะกรรมการกรกตทั้งเจ็ดคนต่อไปค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีความเคลื่อนไหวจากตัวแทนหกพักการเมืองที่ร่วมกันลงศัตยาบันเมื่อช่วงเช้านะฮะ
หลังจากลงศัตยบันเสร็จก็ส่งตัวแทนไปยื่นหนังสือถึงกรกตเรียกร้องให้เปิดเผยผลคะแนนเลือกตั้งสอสอ
โดยนางลดาวัลย์วงศรีวงศ์โฆษกพรรคเพื่อไทยบอกว่าหกพรรคการเมืองได้หารือร่วมกันและลงนามร่วมกับเสียงในฝั่งของพรรคที่บอกว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย ได้เสียงมากที่สุด
จึงได้เดินทางมายื่นให้กรกตเร่งดำเนินการเปิดเผยผลคะแนนการเลือกตั้งทันที
ซึ่งหากมีปัญหากรกตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบ
ทีนี้ก็เลยมีการเดินหน้าทั้งออฟไลน์ทั้งโลกออนไลน์ ครับ
ไม่ได้ลงนามกันไปเปล่าเฉยเดี๋ยวก็จะรวบรวมเดินหน้าในการยื่นถอดถอนกันต่อไป